ย
ที่สองเมษายน

โดนทีก็เฮที

บางคนไม่โดนลูกสะบ้าโดนตาตุ่มก็
อันนั้นไม่เฮอันนั้นเป็นเสียงกรี๊ด

นี่คือการเล่นสบ้าของชาวบ้านนาเขินอำเภอคอนสารจังหวัดชายภูมิ
เขาบอกว่านานเขาจะเล่นทีปัจจุบันนี้เขาเล่นกันในเฉพาะช่วงงานบุญเดือนสี่
เพื่อเป็นการสืบสารประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยคอนสารนะครับ
วิธีการเล่นเขาบอกว่าแบ่งทีมละห้าคน

โดยจะเล่นเนี่ยก็จะมีลูกสะบ้านตั้งไว้อย่างที่เห็นเลยนะคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่าจะต้องอยู่ห่างจากผู้แข่งขันประมาณสักหกเมตร
เฮ้ยทำเล่นระยะหกเมตรนี่คุณต้องแม่นนะค่ะ

จะทำให้โดนได้ไม่ใช่ใกล้นะครับ
แค่เมตรเดียวผมยังปลาไม่โดนเลยฮะ

อันนั้นตาคุณไม่ดีไง เออ
ต้องมีความชำนาญด้วยคุณสุพัสรา
แล้วเขาบอกว่าการเล่นเนี่ยกฎกติกานะฮะ
เขาบอกว่าจะกำหนดให้มีทั้งหมดสี่ด้านนะ

ละด่านมันก็มีความยากง่ายแตกต่างกัน
ออกไปคือด่านหนึ่งด่านสองด่านสามอารมณ์ประมาณนี้
แต่ละด่านมีความยากนะและมีความง่ายที่แตกต่างกัน
เอามีชื่อด้วยผมอ่านให้ฟังนิดนึงแล้วกันมีด่านแม่ขาดด่านแม่โยน
ด่านแม่โคนด่านแม่แทะแล้วก็ด่านแม่เซิง โอ้ โอ้
มากมายหลายด่านแต่ละด่านก็ดูแล้วก็ต้องใช้ทักษะความสามารถ
ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละด่านยากกันยังไงเป็นยังไง
แบบแตกต่างกันแบบไหนเอาไว้มีโอกาสไปที่นี่เลยละกัน
ที่ชัยภูมิไปแล้วจะได้มีโอกาสได้ดูว่าเขาเล่นกันยังไงด้วย
ยังไงขอขอบคุณภาพนี้ไว้ก่อนขอบคุณภาพจากคุณฟิลเศรษฐวิทย์